คะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ความสูญเสียนะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าวงการบันเทิงวงการเพลงของเราได้สูญเสียศิลปินคุณภาพอีกหนึ่งคนไปจากวงการนั่นก็คือคุณแชมป์สุภวัฒน์นั่นเองนะคะจากไปในวัย สี่สิบ ปี เจ้าของเพลงดังนอนน้อย เราลองไปฟังผลงานเพลงนี้กันหน่อยค่ะ
คืนนี้มันช่างยาวนานช่างทรมานหัวใจก็อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไหรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้องนอน
ศิลปินและโปรดิวเซอร์ได้แจ้งข่าวร้ายนี้กลางดึกว่าคุณแชมป์สุภวัฒน์ได้เสียชีวิตแล้วด้วยอาการหัวใจวาย
สร้างความโศกเศร้าให้กับคนใกล้ชิดและแฟนเพลงเป็นอย่างมากตลอดทั้งวันเพื่อนพี่น้องศิลปินในวงการบันเทิง
ต่างพากันโพสต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง อี ที ซี สแตมอภิวัตร
เบนชลาทิศแกงส้มธนทัศน์น้ำชาชีรณัฐเป็นต้นทุกคนต่างก็เสียใจกับความสูญเสียครั้งนี้นะคะ
และยกให้คุณแชมป์เป็นศิลปินคุณภาพเป็นครูและเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักร้องรุ่นน้องอีกหลายคน
และเรื่องที่น่าเศร้าไปกว่านั้นคุณผู้ชม คุณแชมป์สุภวัฒน์เนี่ยเพิ่งจะคุกเข่าขอแฟนสาวนอกวงการ คุณลูกหมีสิริพร
ขอแต่งงานไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา และมีกำหนดจะเข้าพิธีวิวาในช่วงต้นปีหน้า
แต่คุณแชมป์ก็มาจากไปซะก่อนค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแชมป์ด้วยนะคะ
เชื่อว่าเสียงเพลงเพราะของคุณแชมป์จะยังอยู่ในหัวใจของแฟนเพลงตลอดไปตราบนานเท่านานอย่างแน่นอนค่ะ
คือต้องบอกว่าคุณแชมป์เนี่ยเขามีโรคประจำตัวหลายโรคเหมือนกันนะคะ
แล้วก็อาการหัวใจวายเนี่ยจริงก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรก
แต่ทราบข่าวมาว่าก่อนหน้านี้เคยมีอาการหัวใจวายหลายครั้งแล้วนะคะแต่
ทุกครั้งเนี่ยเขาบอกว่าช่วยชีวิตเอาไว้ได้แทบทุกครั้งเลย
แล้วพอมาถึงเมื่อคืนนี้ค่ะก็เกิดอาการนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมเองก็ดูเอาไว้แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองเอาไว้ให้ดี
ใช้ชีวิตเหมือนกับว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเรา
คุณผู้ชมค่ะก็มีแฟนรายการนะ

ใช่ค่ะขอแสดงใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ